มาในวันนี้นะครับหลังจากที่พวกเราพรรคฝ่ายค้านนั้นก็มีเสียงไม่ครบ
นะครับทางครม.ก็เป็นผู้ขอเปิดนะครับประชุมวิสามัญ ทีนี้เมื่อผมไปอ่าน
ลงในญัตติที่ท่านนายกนะครับยื่นขอเปิดมาก็ต้องเรียนท่านประธานครับ
ว่าเต็มไปด้วยข้อความที่ไม่ได้นำไปสู่ทางออกครับ
เนื้อหาที่ปรากฏนั้นนะครับ มีการบอกเล่าข้อเท็จจริงที่บิดเบือน
พยายามกลบเกลื่อนความผิดในหลายด้าน และมีความพยายามในการให้ร้ายต่อ
นักเรียนนักศึกษาประชาชนที่เห็นต่าง รวมทั้ง มีข้อความที่โยนความผิด
แก่ผู้ชุมนุมโดยไม่ได้คำนึงถึงความผิดพลาดของตัวท่านนายกเอง
แต่อย่างใดครับ ผมขออนุญาตที่จะไล่เรียงนะครับ
ท่านประธานฟังว่าญัตตินี้มีความบิดเบือนอย่างไร
ในข้อที่หนึ่งครับ ท่านนายกระบุครับว่า
การชุมนุมนั้นจะส่งผลให้การควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
และความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจลดลง ท่านประธานครับ
ผู้ประท้วงเชิญครับ ฮะผมขออนุญาตกระท้วงตามข้อบังคับข้อที่สี่สิบห้า
คือผู้อภิปรายเมื่อกี้ ได้อภิปรายใส่ร้ายไปว่า
ในยตินั้นเป็นการไปให้ร้ายเด็กนักเรียนนักศึกษา
แต่ผมตรวจดูในยติเท่าไหร่ไม่มีเขียนถึงในเรื่องเหล่านี้
ผมว่าผู้อภิปรายต้องพยายามอย่าไปใส่ร้ายหรือไปพูดจา
ในลักษณะที่ทำให้เกิดปัญหาต้องขออนุญาตประท้วงครับ ครับ
ก็เป็นข้อสังเกตนะครับไม่ไม่ถึงขนาดประท้วง
เพราะว่าเป็นเรื่องท่านวิจารณ์สรุป แต่ว่าถ้ามีประเด็นใด
ผมเรียนไว้ล่วงหน้าเลยประเด็นใดที่ผู้พิปราย
อภิปรายเกินขอบเขตข้อที่จริงเลย พวกเราที่เป็นอีกฝ่ายหนึ่ง
หรือพวกเราที่อยู่อีกด้านอีกด้านหนึ่งหรือใครก็ทำมีสิทธิ์ที่จะชี้แจงนะครับ
คอรมอมีสิทธิ์และชี้แจงได้ตลอดเวลาครับแต่ว่าสมาชิกนั้น
ถ้ามีความประสงค์ประท้วงเพราะว่าอภิปรายนั้นไม่ตรงข้อที่จริง
ท่านก็มีสิทธิ์ตามข้อบังคับครับอนุญาตตลอดครับ
เมื่อสักครู่นะครับผมกำลังชี้แจงนะครับถึงว่า
ไม่ว่าใครจะใส่เสื้อสีใดก็ตามมาร่วมชุมนุม
หรือแม้กระทั่งการรวมตัวกันเพื่อเฝ้ารับเสด็จ
ประธาน เพราะเราเห็นแล้วครับตลอดสี่เดือนที่ผ่านมา
ในการชุมนุม สี่สิบสี่ จังหวัด
วันที่มากที่สุดทั่วประเทศนับล้านคน
เรายังไม่พบนะครับว่ามีผู้ติดเชื้อจากการไปชุมนุม
ประการที่สองครับความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจนั้น จะเกิดขึ้นได้
ประชาชนในประเทศ นานาประเทศ
เขาต้องเชื่อมั่นแล้วครับว่าความขัดแย้งได้ถูกแก้ไขลง
แต่ถ้าหากความขัดแย้งในสังคมนั้นสงบลงแบบจอมปลอม
เพราะใช้กฎหมายปิดปากประชาชน
ความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจ ลดลงแน่นอนครับ
ในยติข้อที่สองครับ ท่านประธาน
ท่านนายกได้ พยายามที่จะให้เหตุผลนะครับ
ถึงการออกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง
โดยท่านระบุถึงเหตุการณ์ที่มีการชุมนุมหน้าทำเนียบนะครับ
คืนวันที่สิบสี่ว่าอาจจะมีความต่อเนื่องในวันต่อๆไป
ผมก็ต้องเรียนว่า เหตุผลนี้ฟังไม่ขึ้นนะครับ
เพราะในวันนั้นเนี่ยผู้ชุมนุมได้มีการประกาศชัดเจนครับ
ว่าจะยุติการชุมนุมในเช้าวันที่สิบห้าเวลาหกนาฬิกา
นอกจากนั้นเหตุผลในการออกประกาศท่านยังให้อีกครับ
ซึ่งเป็นเหตุผลที่ผมรู้สึกเป็นห่วงเป็นอย่างยิ่ง
ในยติระบุครับว่าผู้ชุมนุมมีการขวางและหยุดขบวนเสด็จพระราชดำเนิน

รัฐบาลนั้นมีหน้าที่ในการถวายอารักษา
ขบวนเสด็จไม่ผ่านในเส้นทางที่มีการพิพาทอยู่แล้ว
และในข้อเท็จจริงผู้ชุมนุมเองนะครับ
ได้มีการเคลื่อนย้ายมวลชนจากบริเวณถนนราชดำเนินกลาง
เพื่อให้ไม่ให้ขีดขวางขบวนเสด็จ
จากที่มีการ ประกาศเป็นหมายกำหนดการไว้ก่อนหน้านี้

จากที่ท่านนายกระบุในญัตติเนี่ยสะท้อนให้เห็นครับว่า
รัฐบาลนั้นไม่ได้สำนึกถึงความผิดพลาด
ในการถวายการอารักขาของตนเองเลย
แต่กลับโยนความผิด ให้กับประชาชน
นำไปสู่การดำเนินมาตรา
ซึ่งมีอัตราโทษสูงสุดถึงประหารชีวิต

และเพิ่มความรู้สึกอายุติธรรมในใจของประชาชน

ท่านนายกก็อาศัยการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินฉบับนี้
เพื่อสลายการชุมนุมในค่ำวันที่ สิบหก ตุลาคมบริเวณสี่แยกปทุมวัน
ใช้รถ ฉีดน้ำแรงดันสูงซึ่งผมยืนยันครับท่านประธาน
ว่านี่ไม่เป็นไปตามหลักสากล อีกทั้งยังเป็นการสร้างความเกลียดชัง
ให้ผู้ชุมนุมมีต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐ
มาดูในข้อที่สามของ ญัตติครับท่านประธาน
มีการระบุครับ ถึงข้อเรียกร้องต่างๆ
แล้วก็เขียนว่ามีการดำเนินการตามข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุม
บางเรื่องแล้ว ผมต้องขออนุญาตตั้งคำถามนะครับ
ต่อท่านประธานผ่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรีว่า
ขอให้ท่านช่วยกรุณาตอบชัดนะครับ
ที่ว่าบางเรื่องดำเนินการแล้วเนี่ยมีเรื่องใดบ้าง
ดำเนินการแล้วความคืบหน้าเป็นอย่างไร
มิฉะนั้นแล้วนะครับ ผม อ่านญัตติแล้ว
ผมก็ต้องสรุปกับท่านประธานว่า ญัตตินี้
การเปิดประชุมสภาในครั้งนี้เนี่ย ท่านนายกมีเจตนา
เพื่อปัดความรับผิดชอบ ต่อสถานการณ์ ที่ท่านเป็นศูนย์กลางของปัญหา
และกำลังใช้เวทีสภาแห่งนี้ เพื่อฟอกขาวตนเอง
เพื่อกล่าวหากลุ่มผู้ชุมนุม เพื่อปกปิดความผิด
และปกป้องความล้มเหลวของตนเองแทนที่จะเป็นการหาทางออกของประเทศ
เอาละครับ ทีนี้เรามาดูที่ไปที่มาของการออกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
ก่อนอื่นผมต้องเรียนท่านประธานผ่านไปทางท่านนายกนะครับ
ว่าท่านต้องทำความเข้าใจกับผู้ชุมนุมเสียใหม่
ถ้าท่านยังอยู่บนฐานคิดนะครับว่า ประชาชน เยาวชน นักศึกษานักเรียนเหล่านี้เนี่ย
สามารถที่จะมีใครมาชักนำได้
สามารถมีใครที่จะมาชี้นำได้ท่านคิดผิด
เยาวชนเหล่านี้ เด็กรุ่นนี้ ฉลาดเกินกว่าที่ใครจะมาชี้นำครับ
มิฉะนั้นแล้วค่านิยม สิบสอง ประการที่ท่านเพียรใส่เข้าไปสมองเขาเหล่านั้นเนี่ย
มันคงจะอยู่ตรงนั้นนะครับท่านท่านท่านประธานฝากเรียนไปท่านนายก
ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินฉบับนี้นะครับแม้ว่าจะถูกยกเลิกไปแล้วตั้งแต่เที่ยงของวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม
แต่ก็จำเป็นนะครับที่ยังพูดถึงความไม่ชอบธรรม
ผมต้องเรียนครับว่าผมไม่พบนะครับองค์ประกอบ
ในการที่จะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงตามมาตรา เก้า และ สิบเอ็ด ของพรกฉุกเฉิน
บัญญัติไว้อย่างนี้ครับว่า เป็นการก่อการร้ายการประทุษร้ายหรือมีเหตุที่เชื่อได้ว่า
กระทบความมั่นคงของรัฐความปลอดภัยในชีวิต หรือทรัพย์สินของรัฐหรือบุคคล
ขีดเส้นใต้เลยนะครับคำว่ากระทบความมั่นคงของรัฐ
รัฐบาลนี้มักใช้คำนี้บ่อยครั้งครับ ท่านนายกต้องเข้าใจนะครับ
ความมั่นคงของรัฐนั้นไม่ใช่ความมั่นคงของรัฐบาล ท่านจะออกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
เพื่อความอยู่รอดของรัฐบาลท่านไม่ได้ นอกจากนั้นนะครับ
ประกาศฉบับนี้สร้างความกังวลในระดับนานาชาติครับ แม้แต่กระทั่งโฆษกข้าหลวงใหญ่
ต่อการละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนรวมไปถึงการจับกุม
เพราะว่าเป็นการขัดนะครับต่อหลักการการรับรองสิทธิในระดับสากล
ที่ประเทศไทยนั้นเป็นภาคีอยู่

เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สมัยนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร

ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก
ท่านเคยออกมาให้ความเห็นครับ

ถ้ารัฐบาลจะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
ท่านให้เหตุผลว่าเป็นการซ้ำเติมสถานการณ์
จะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
ผมก็อยากให้ท่านนายก ประยุทธ์

เมื่อปีห้าห้าเจ็ดเนี่ยครับนั่ง time machine มาหาท่านนายกวันนี้ครับ

ท่านประธานครับ ผมเรียนครับว่าการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน

ล้วนแล้วแหละล้วนแล้วแต่มีสถานการณ์ที่แตกต่างจากปัจจุบันทั้งสิ้นครับ

ซึ่งผมเรียนนะครับว่าผมไม่ได้บอกว่า

ที่ผ่านมานั้นมีการชุมนุมที่ยืดเยื้อต่อเนื่องยาวนาน
มีการยึดสถานที่ราชการสถานที่สาธารณะ
มีการทำลายทรัพย์สินของเอกชนทรัพย์สินของสาธารณะ

แต่เหตุการณ์เหล่านี้ไม่ปรากฏในปัจจุบันครับ
ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาการชุมนุมเป็นไปโดยสงบ

ยอมรับครับว่ามีอยู่บ้างที่มีการประทะกับเจ้าหน้าที่รัฐ

มีการทำลายทรัพย์สินราชการอยู่บ้าง
แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่ท่านจะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง
กฎหมายที่มีอยู่กฎหมายที่ที่มีอยู่เดิมเนี่ยสามารถที่จะใช้ควบคุมการชุมนุมให้เป็นไปโดยปกติเรียบร้อยได้
ดังนั้นนะครับผมเรียกร้องนะครับท่านนายกครับท่านบอกว่าถอยคนละก้าว
แต่ท่านก้าว ก้าวเกินมาแล้วสามก้าวนะครับ
ยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินไม่เท่ากับเพิกถอนครับ
ผมเรียกร้องให้ท่านนายกเพิกถอนประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ
ปล่อยตัวและยุติการดำเนินคดีทุกข้อกล่าวหานะครับ
ผมย้ำว่าทุกข้อกล่าวหาต่อประชาชนทั้งหมดที่ใช้เสรีภาพในการแสดงออก

ผมกำลังจะเรียนว่าท่านนายกนั้นเป็นคนที่เสพติดอำนาจครับ
ใช้อำนาจพิเศษมาตลอด ตั้งแต่การเข้าสู่อำนาจผ่านการรัฐประหาร
ท่านก็ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ มีสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
เมื่อมาถึงสมัยรัฐบาลนี้ท่านไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านั้นแล้วครับ
ที่มันจะค้ำจุนอำนาจของท่าน ท่านแทบจะบริหารประเทศไม่ได้
พอเกิดโรคระบาด เข้าทางครับท่านก็ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
ต่อเนื่องมาวันนี้ครบเจ็ดเดือนแล้วนะครับ
พอมีการประท้วงท่านก็ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงอีก
นี่คือการเสพติดอำนาจ
นี่คือพฤติกรรมนะครับของผู้นำประเทศ ที่ลุแก่อำนาจและเสพติดอำนาจโดยแท้ครับท่านประธาน ท่านประธานครับถ้าเราจะบอกเหตุผลที่นักเรียนนักศึกษาเยาวชนประชาชนเหล่านี้
อำนาจฝ่ายบริหารอำนาจฝ่ายตุลาการนั้น
ล้วนแล้วแต่บิดเบี้ยว บิดเบือน
และไม่ตอบสนองความยุติธรรมในสังคม
ไม่ตอบสนองอนาคต ที่ดีกว่าให้กับสังคมโดยรวม
ผมคิดว่าท่านไม่ควรจะถามคำถามในเวลานี้ครับ

ความแตกแยกความยากจนความสิ้นหวัง
ความลำบากของพี่น้องประชาชนในห่วงเวลานี้
คือคำตอบที่ชัดเจนครับ
ทางออกของประเทศต้องเริ่มจากการที่ท่านนายกรัฐมนตรี
ต้องยอมรับว่าท่านคือต้นต่อของปัญหา
คนเรานะครับท่านประธานทำงานมากยิ่งผิดมากเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้
แต่ความผิดที่ร้ายแรงและน่าเป็นห่วงที่สุด
คือการที่ท่านนายกรัฐมนตรีไม่รู้ตัวว่าทำผิดครับ
ท่านปฏิเสธที่จะยอมรับความจริง
ปฏิเสธที่จะสำรวจและแก้ไขพัฒนาในสิ่งที่ตัวเองผิดพลาด
ผลเอกประยุทธ์นะครับมีความผิดทั้งในพฤติกรรมส่วนตัว
ไม่ว่าจะเป็นการลู่แก่อำนาจพูดจาคุกคามประชาชน
ในด้านการบริหารแสดงให้เห็นแล้วครับว่าจัดการกับโรคระบาดโควิด สิบเก้า
โดยเสียสมดุลระหว่างด้านสาธารณสุขกับการรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ
อีกทั้งนะครับท่านผิดในฐานะที่ท่านเป็นผู้สร้างครับ
และเป็นผู้กรอบโกยสิ่งที่เรียกว่าระบอบประยุทธ์
ตั้งแต่การเข้ามาสู่อำนาจด้วยการรัฐประหาร
จนวันนี้ครับท่านประธานครับ ระบอบประยุทธ์นั้นเต็มไปด้วย
ครอบงำและแทรกแซงองค์กรอิสระ
ใช้อำนาจพิเศษที่ไร้การตรวจสอบไม่มีการรับผิดรับชอบ
ซ้ำยังละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนที่เห็นต่าง

ผมสรุปอย่างนี้ครับท่านประธานด้วยเวลาที่เหลืออยู่
ถึงเวลาแล้วครับที่พักร่วมฝ่ายรัฐบาล
ทบทวนท่าทีของท่านในการร่วมรัฐบาลครับ

หากไม่มีพักร่วมรัฐบาลอยู่ในนั้น
ถึงเวลาแล้วครับที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ต้องหยุดเอาความจงรักภักดีมากอดไว้กับตนเอง
หยุดผูกมัดสถาบันพระมหากษัตริย์

เพื่อรักษาไว้ซึ่งอำนาจและปกปิดความล้มเหลวของท่าน
วันนี้นะครับผมหวังว่าเราจะพบทางออก
เพราะประชาชนต้องการความเสมอภาพต่อหน้ากฎหมายครับท่านประธาน
เขาไม่ต้องการเป็นผู้ถูกปกครองที่ยอมจำนนต่ออำนาจพิเศษของพลเอกประยุทธ์
ท่านหยุดสะกดจิตตัวเองได้แล้วนะครับ
สะกดจิตตัวเองว่าผมไม่ผิดผมไม่ผิดได้แล้ว

เปิดทางให้คนที่เห็นคนเท่าเทียมกันเนี่ย
เข้ามาเป็นผู้นำในการพูดคุยกับทุกฝ่าย
เพื่อนำไปสู่ทางออกที่สังคมมีฉันธามติร่วมกัน
นำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญและคืนอำนาจแก่ประชาชน